อีกหนึ่งเหตุการณ์คุณผู้ชมคะเกิดขึ้นที่สิงห์บุรีค่ะช่วงเทศกาลสงกรานต์นะก็มีสามีภรรยาคู่หนึ่งกินเหล้ากัน
นั่งกินด้วยกันเนี่ยที่บ้านครับแต่กินอย่างต่อเนื่องอืม
ตั้งแต่สงกรานสิบสามจนวันนี้ยังกินอยู่เลยค่ะ
กินทุกวันทุกวันทุกวันเรื่อยเรื่อยแล้วคือปกติคู่นี้ไม่กินเหล้าทะเลาะกันเป็นประจำอยู่แล้ว อืม
กินเหล้าเข้าไปทะเลาะกันดุด่ากันคราวนี้เอามีดแทงกันตายเลยนะคะฝ่ายที่เสียชีวิตก็คือฝ่ายสามีค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงสายที่ผ่านมานี้เองนะคะตำรวจสภบางระจันเนี่ยเขาได้รับแจ้งเหตุแทงกันตายที่บ้านเลขที่ แปดสิบสอง ในตำบลสะแจงอำเภอบางระจันที่เกิดเหตุเป็นบ้านไม้ยกสูงค่ะไปถึงก็เจอผู้เสียชีวิตนอนหงายอยู่บนแคร่เลยนะคะ
ก็คือนายเนรมิตพิษคำอายุสี่สิบสามปี สภาพศพเนี่ยสวมกางเกงขาสั้นสีดำ
ไม่สวมเสื้อใต้ราวนมด้านซ้ายมีรอยแผลถูกของมีคมหนึ่งแผล
เลือดก็กระเซ็นไปทั่วบริเวณเลยค่ะส่วนคนก่อเหตุก็ไม่ได้ไปไหน
นั่งกอดศพร้องไห้รอตำรวจอยู่นางบุญเอื้อบุญยฤทธิ์หรือว่านางเล็กค่ะ
อายุห้าสิบปีเป็นภรรยาของผู้ตายนี่แหละค่ะ
นางเล็กรับสารภาพกับเจ้าหน้าที่นะคะว่าเธอเป็นคนใช้มีดแทงสามีจนเสียชีวิตเอง
ซึ่งหลังจากแทงไปแล้วก็นั่งกอดศพร้องไห้อยู่แบบนี้
จนเจ้าหน้าที่มาถึง เธอเล่าให้ฟังว่าอยู่กินกับสามีมาหกปีกว่าแล้วค่ะ
ก็มีเรื่องทะเลาะกันอยู่เป็นประจำตามภาษาลิ้นกับฟันนะคะ
ทีนี้ก่อนเกิดเหตุเช้าวันนี้ทะเลาะกันสามีเนี่ยดุด่า
แล้วก็หยิบมีดพุ่งเข้ามาจะทำร้ายเธอก็โมโหอะค่ะ
คว้ามีดแทงสวนสามีแต่ก็ไม่คิดว่าจะถึงตายค่ะ
ก็มีปากเสียงนิดหน่อย สาเหตุคือว่าโมโหกันนิดหน่อยแค่นั้นแหละ ค่ะ โมโห เรื่องอะไร เรื่อง เรื่องทางชู้สาวหรือว่าเรื่องอะไร เรื่องอะไร เรื่องอะไร เรื่องเงินเรื่องทองไม่ใช่คือว่าทางอารมณ์ทาง นิดหน่อยค่ะ เมาความ เมากินเหล้ากินเหล้ากัน มาเปล่าได้บอก ได้ไหมบอกได้ไหมก็ มีกันนิดหน่อยไม่ไม่ถึงกับเยอะไม่ถึง กับไม่ถึงกับห้ามตัวเองไม่อยู่ แต่ว่าป้องกันตัว หนูป้องกันตัวค่ะ ถ้าหนูไม่ป้องกันตัวหนูก็ต้องตายเหมือนกัน ก็คือว่าเขายังไม่ได้ทำค่ะ อืม อืม เขาทำอะไรเราล่ะ เขาทำอะไร เรา อืม
ยังไม่ได้ทำแต่ว่าเขาถ้าหนูไม่วิ่งหนีเขาก็ต้องทำ
เขาทำอะไร ก็คือว่าเขาก็ต้องตีหนูตามปกติ
ทีนี้หลานชายของนางเล็กที่อยู่บ้านหลังเดียวกันเนี่ย
ก็อยู่ในเหตุการณ์แล้วก็เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดนะคะ
เล่าให้ฟังว่าปกติตากับยายทะเลาะเกือบทุกวันอยู่แล้ว
แต่วันนี้ตากับยายเมาค้างทั้งคู่ค่ะเพราะกินเหล้าเนื่องเทศกาลสงกรานที่ผ่านมา
กินมันทุกวันเลยกินกันจนยันวันนี้ค่ะยังกินอยู่
ทีนี้ตอนก่อนจะกินข้าวเช้ากันเนี่ยตากับยายทะเลาะกัน
ตาเนี่ยมาด่าว่ายายที่ไม่ยอมไปขายมะม่วงกวนแล้วก็ไม่ยอมไปทำงาน
คือทั้งตาทั้งยายเนี่ยมีอาชีพรับจ้างเป็นคนงานก่อสร้าง ตาก็มาดุด่า
ไม่ยอมไปทำมาหากินมะม่วงกวนก็ไม่ไปขายแล้วจังหวะที่มีปากเสียงกันอยู่นั้นน่ะ
ตาไปคว้ามีดจะเข้าทำร้ายยายค่ะยายก็คว้ามีดปอกผลไม้ที่วางอยู่ใกล้มือเนี่ย
้วงแทงสวนไปหลายครั้งจนตาล้มลงถึงได้หยุดแล้วเหมือนยายได้สติ
ร้องไห้ไม่หยุดแล้วก็เอาแต่ประคองศพตาไว้ค่ะ ตอนนี้บรรยากาศในบ้านก็เป็นไปอย่างเศร้าสลดเลยนะคะ
ชาวบ้านบอกว่าปกตินางเล็กอะขาไม่ค่อยดีแค่เดินก็ลำบากแล้ว
ส่วนเรื่องที่บอกว่าทะเลาะกันเกือบทุกวันก็เรื่องจริงอีกเหมือนกันค่ะ
แต่ก็ไม่คิดว่าจะบานปลายขนาดนี้ถึงขั้นเสียชีวิตเลยนะคะ
ตำรวจก็ได้ควบคุมตัวนางเล็กไปสอบปากคำต่อที่สภบางรจันทร์แล้วก็ต้องดำเนินคดีตามกฎหมายละค่ะ
อืม ก็ต้องไปสู้คดีกันต่อไป